ข่าวของผมเป็นรถบรรทุกพ่วงสี่คัน

และคงจะมีเรื่องกับรถกระบะคันนี้มา

ซ้ายคันขวาอีกสามคัน

รถพ่วงเขาเขาเบียดซ้ายเบียดขวาเบียดจะให้ตกทางนะคะพี่

พี่เนี่ยเนี่ยรถพ่วงนะคะ
ก่อนจะเข้าปากคนไซนะคะพี่

มันเจ็ดแปดคันหมดเลยค่ะนี่พี่ นี่เจ็ดแปดคันนะคะพี่ช่วยดักให้หน่อยอยู่ตรงแยกนี่ค่ะ
นี่แหละครับก็คงจะมีเรื่องกันมาแหละ
แต่เรื่องอะไรเรายังไม่ทราบเท่านั้นเองนะครับ
เป็นลักษณะของการแหมไล่กันแล้วกดดันนะครับเหมือนกับบล็อกกันเลยนะฮะเอารถบรรทุกพ่วงเนี่ยบล็อกบล็อกอันตรายครับ
โดยเฉพาะรถคันอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยนะครับ

เหตุเกิดบนถนนสายสองสี่หรือสายยี่สิบสี่ครับ
ช่วงระหว่างอำเภอปราศาสตร์ถึงอำเภอประโคนชัย
รถพ่วงสี่คันซ้ายคันขวาสามไล่กดดันครับ
รถกระบะเจ้าของคลิปนะฮะ
หลังจากรถกระบะเปิดไฟเพื่อขอแซงซ้ายนะครับ
แล้วก็เข้าขวาเรื่องมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละ
จากนั้นมีรถพ่วงหนึ่งคันนะครับขับขึ้นมาตีคู่
ตอนแรกคิดว่าจะแซงไปแต่ที่ไหนได้
พยายามจะเอาลูกพ่วงนะฮะสะบัดมานะครับ
ขับให้มันสายให้สะบัดมาเบียดจะให้รถกระบะตกถนน
จากนั้นก็ถูกรถพ่วงนะครับปิดหัวปิดท้ายอย่างที่เห็นในคลิป
ตั้งสติได้ถ่ายคลิปเลยนะครับแล้วโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่รถกระบะเจ้าของคลิปขับหนีออกมาได้ครับ
ส่วนรถพ่วงก็ขับตามหายกันไป
หลังเกิดเหตุรถกระบะแจ้งความไว้แล้วที่สพประโคนชัยจังหวัดนครราชศรีมา
รอตำรวจมาตรวจสอบนะครับจากคลิปนี้คาดว่ารถพ่วงเนี่ย
น่าจะมาจากที่เดียวกันบริษัทเดียวกันเรียกร้องให้ตำรวจตามมาให้ได้โดยเร็ว
เพราะถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างมากครับ